เขาบอกฉันว่าหลานหายฉันก็เห็นมันอุ้มขำวิ่งกลางวิ่งนาน

มันรีบขัมไปแล้ว

อ่านข่าวนี้แล้วใจมันสั่นค่ะคุณผู้ชม

โกรธแทนคุณยายคุณย่าของหนูน้อยวัยสี่ขวบ
ที่ถูกอาแท้ลงมือฆ่าปาดคอ
ก็พยายามจะไม่เอาอารมณ์ความรู้สึกใส่ลงไปในข่าว
รู้สึกเหมือนดิฉันแล้วก็เราสองคนนะ
ใช่ค่ะไปทำกับหลานหลานอายุแค่สี่ขวบเท่านั้นเอง
สี่ขวบเท่านั้นคุณผู้ชมหนูน้อยกำลังอยู่ในวัยน่ารักเห็นไหม
พิษของยาบ้าเนี่ยมันทำให้มนุษย์ซึ่งเป็นสัตว์ประเสริฐเนี่ย
กลายเป็นเดรัชฉานภายในบัตรดนเลยนะคะ
เดรฉานแปลว่าไม่มีจิตสำนึกรู้ผิดรู้ชอบรู้ชั่วรู้ดีนะคะ

เดรัชฉานเนี่ยเป็นคำศัพท์ที่ถูกบัณฑิตที่ถูกระบุไว้อยู่ในบัณฑิตราชสภานะคะ
คุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
เหตุการณ์อาแท้ฆ่าปาดคอแล้วตอนที่มันฆ่าเสร็จนะมันวิ่งหนีชาวบ้าน
แล้วก็ญาติญาติวิ่งไล่จับไปดูคลิปนี้ค่ะ
ถามว่าทำไมต้องวิ่งหนีเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
คุณผู้ชมเอาแบบนี้ก่อนคนร้ายผู้ต้องหารายเนี้ย
อ่าจิตใจแบบนี้คนนี้ชื่อว่า นายนบพลเพ็งจันทร์หรือว่าดิวอายุยี่สิบสองปี
คือปัจจุบันเป็นทหารเกณฑ์เป็นพลทหารสังกัดอยู่ในค่ายทหารที่จังหวัดลบบุรี
แต่ว่าทหารเนี่ยเขามีช่วงพักห่วงพักไงช่วงพักเนี่ยมาอยู่ที่บ้านที่บุรีรำ
ปรากฏว่าปู่กับย่าเนี่ยปล่อยให้หลานสาววัยสี่ขวบอยู่กับนายดิว
ฝากหลานไว้กับเหยี่ยวแรงกาแบบนี้ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะคนร้ายมันไปฆ่าปาดคอ
น้องผู้หญิงอายุสี่ขวบซึ่งก็เป็นหลานแท้ของมันนั่นแหละค่ะ
แล้วเอาศพไปทิ้งไว้บริเวณหนองน้ำทุ่งดอนใต้
ในพื้นที่บ้านโนนงิ้วหมู่ที่สามตำบลประคำอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำ
ช่วงเที่ยงของเมื่อวานเนี่ย สอบถามคุณยายของน้องผู้เสียชีวิต
คือคุณรัศมีทราบแบบนี้นะคะคือปกติแล้ววันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย
หลานจะอยู่บ้านย่าส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยวันหยุดเนี่ย
หลานจะมาอยู่ที่บ้านของตนเองบ้านปู่กับย่ากับยายเนี่ย
ก็ไม่ไกลนะห่างไปสักประมาณสองกิโลเมตรส่วนพ่อของแม่เด็กเนี่ย
ทางกันต่างคนก็ไปมีครอบครัวใหม่เมื่อวานหลานสาวไปอยู่บ้านย่า
ซึ่งจริงแล้วน้องต้องไปโรงเรียนแต่น้องไม่ได้ไปโรงเรียนสองวันแล้ว
เพราะว่าน้องไม่สบายขาดเรียนช่วงสายสายเนี่ย
ได้รับโทรศัพท์จากทางบ้านย่าบอกว่าเอ๊ะหลานหายไปไหนไม่เห็นหลาน
หลานไปอยู่ที่ไหนไปเล่นกับใครยังไงก็เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์เลย
ตามมามาช่วยหาพอไปถึงค่ะคุณผู้ชมถนนทางเข้าบ้านย่า
บ้านย่าของหลานปรากฏว่าเห็นนายดิวคนร้ายเนี่ย อุ้มน้องอยู่
ตอนนั้นเห็นแต่ขาน้องไม่ได้เอกใจว่านายดิวจะเป็นฆาตกรไปฆ่าหลานแท้ของตัวเอง
คิดว่าหลานเนี่ยหกล้มก็เลยรีบตะโกนเรียกนายดิวนายดิว
แต่ในดิวคนนี้กลายเป็นคลิปเมื่อสักครู่ต้นเรื่องเมื่อสักครู่ค่ะ
กลายเป็นคลิปนั้นแหละนายดิวอุ้มหลานวิ่งหนีเลยค่ะ
หนีลงไปข้างทุ่งนาตนเองก็รีบค่ะวีบวิ่งตาม
พร้อมกับตะโกนเรียกนายดิวนายดิวสุดท้ายตัดสินใจ
โยนศพหลานทิ้งไว้ที่ข้างสระน้ำแล้วก็วิ่งหนีไป
ด้านข้างของสระแบบนี้นะ ทีนี้คุณยายของหลาน
ไปตรวจสอบสภาพหลานกลายเป็นศพซะแล้ว
สภาพคอเนี่ยมีรอยถูกปาดเลือดออกหน้าอกมีร่องรอยถูกกรีดถึงขั้วหัวใจ
บริเวณขามีร่องรอยเหมือนกับไฟไหม้ผิวหนังลอกถลอกเป็นสีขาว
ตัดสินใจรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจคุณผู้ชมฟังเสียงยายของน้อง
และฟังเสียงพ่อของน้องนะคะ ฉันไม่ถึงฉันไม่ก็หอบอุ้มหลานฉันเลย

ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเขาโทรบอกฉันว่าหลานหาย
ฉันก็เลยสักพักหนึ่งประมาณสักยี่สิบนาที

ฉันขึ้นมาถึงตรงทางที่ลงตรงนั้นน่ะ
มันก็ไม่มีนะครับแต่ส่วนมากมันชอบกินเหล้า
คิดว่าเขาเมาไหมตอนที่ทำ ก็น่าจะ
แม่นะครับแกโทรไป

มา มาดู
เห็น ตัวทางน้องชายเนี่ย อุ้มศพไป โยนทิ้งนะครับ
เลยรู้ เลยโทรบอกเจ้าหน้าที่แค่นั้นแหละครับ
หัวอกนะคนเป็นยายและคนเป็นพ่อนะใจสลายเลย
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วตำรวจตามไปรวบตัว
พลทหารที่ชื่อว่าไอ้ดิวเนี่ยนี่เนี่ยรวบตัวได้นะคะ
คุณผู้ชมพามาที่จุดเกิดเหตุตำรวจสพประคำค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยพยายามสอบปากคำในดิวสั่งแล้วสั่งเมายาบ้าแล้ว
เนี่ยค่ะ ถามนายดิวคุณผู้ชมอยากรู้ไหม
ตำรวจอยากรู้ค่ะตำรวจถามนอกจากสาเหตุแล้ว
ตำรวจถามต่อว่าถามจริง ข่มขืนน้องก่อนลงมือฆ่าไหม
นายดิวตอบว่าไง เปล่าไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำก็ไม่รู้ล่ะก็เป็นสิทธิ์ของนายดิวนะคะ
แต่ต้องส่งศพน้องไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อผ่าชนะสูตรศพอย่างละเอียดอีกครั้ง
แต่ที่แน่นายดิวค่ะคุณผู้ชมนี่ไง
ของยานรกดิวคนนี้ที่มันไปก่อเหตุฆ่าปัดคอหลานสาวแท้ของตัวเองเนี่ยนะคะ
เสพยาบ้า สี่ถึงห้า เมตรตอนปู่กับย่าไม่อยู่ ค่ะ
ตอนปู่กับย่าไม่อยู่พอเสพยาบ้าเสร็จปุ๊บเมาเมาเสร็จบ้า
บ้าเสร็จคลั่งคลั่งเสร็จปุ๊บปาดคอหลานเลยค่ะ
ที่สำคัญไปตรวจสอบศพเพิ่มเติมนะคะมันจุดไฟเผาหลานตัวเองด้วย
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องส่งศพน้องไปผ่าชนะสูตร
เพื่อนำหลักฐานมาประกอบสำนวนคดีเอาให้แน่นหนาเอาให้รับกลุ่ม
เพื่อไม่ให้รอดนะคะอะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ
คุณผู้ชมที่จังหวัดบุรีรำนี่คือพิษภัยของยานรกยาบ้านะ
ยาบ้าเนี่ย ให้โทษทั้งในตอนเสพและแม้กระทั่งเลิกเสพไปแล้ว
มันก็ยังให้โทษตกค้างอยู่เพราะว่ามันทำให้สมองเนี่ยเสียหายเนี่ยนะคะ